พรรคอนาคตใหม่ ซึ่งการแถลงข่าวลักษณะนี้นะครับ

เราพยายามที่จะทำให้เกิดการแถลงข่าวประจำสัปดาห์ขึ้นเรื่อยๆของพรรคอนาคตใหม่
นะครับ ก็ เราประธานอาเซียนในปีนี้นะครับ
ประการที่สองประเด็นที่สองก็คือเรื่องความน่ากังวลในสายตาประชาคมโลกนะครับ
ที่มองประเทศไทย รัฐบาลประเทศไทยรัฐบาลของคุณประยุทธ์สองเนี่ยนะครับ

ส่วนประเด็นที่สามก็คือการประเด็นเรื่องที่พรรคอนาคตใหม่ได้ทำงานเชื่อมโยงกับประชาชน
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีประเด็นอะไรที่สำคัญก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายคือการทำงานภายในสภาที่ร้อยเรียงปัญหาจากนอกสภาเนี่ย
เข้าไปในสภาว่าเราจะผลักดันประเด็นอะไรต่อไปนะครับ

ครับ เดี๋ยวผมจะชี้แจงในในด้านของบทบาทของพรรคหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่
ได้ย้ำถึงภารกิจหลัก ประชาคมอาเซียน

พลิกฟื้นอาประชาคมอาเซียน
โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง

และสิทธิเสรีภาพของพลเมือง
ช่วยเหลือตรวจสอบกันและกันนะครับ
ก้าวข้ามการแทรกแซงกิจการภายใน
และไปสู่ความร่วมมือที่มีคุณภาพของประชาชนในแต่ละประเทศนะครับ

สถาปนาความเชื่อมั่นระหว่างประชาธิปไตย
ให้ประชาธิปไตยคือหนทาง
ไปสู่ความกินดีอยู่ดีของประชาชน
ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
และเป็นการปลดปล่อยให้ศักยภาพของมนุษย์ศักยภาพ
ของประชาชนในพื้นที่เศรษฐกิจอาเซียนนะครับ
ได้ แสดงศักยภาพในประชาคมโลก

จากประชาชนเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง
และต้องเห็นการขับเคลื่อนในภาคประชาชน
และครั้งนี้ประเทศไทยเป็นประธานอาเซียน
เรายังอยากที่จะเห็นการร่วมมือในภาคประชาประชาชน
โดยการจัดเวทีควบคู่ขนานไปในภาคประชาสังคมครับ

ในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
ก็คือรัฐบาลคุณประยุทธ์สองนะครับ
ในสื่อโลกยังไม่เห็นความชอบธรรมของรัฐบาลใหม่
จะสังเกตได้ว่าจาก อันเฟลนะครับ
ได้มีการ บ่งบอกว่ารัฐบาลใหม่ของประเทศไทย

และได้เขียนบทสรุปว่า มีเสรีอยู่บ้าง

ชี้ให้เห็นถึงความบกพร่องหลัก
ในการเลือกตั้งครั้งนี้สามประการ

เกิดรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพ
เห็นคนมีคนไทยเพียงหนึ่งร้อยละ สิบสองจุดเก้า นะครับที่
ที่มองว่ารัฐบาลนี้ได้รับความชอบธรรม
ข้อที่สองคือกกตไม่เป็นกลาง
ในเรื่องของการที่มาของ คณะทำงานการเลือกตั้งนะครับ
ข้อที่สามก็คือว่าการใช้สูตรคำนวณ
สัดส่วนของสมาชิกสภาผู้แทน
ทั้งสามข้อนี้ ทำให้หน่วยงานด้านการสังเกตการ

ที่ได้รับความเชื่อถือระดับโลก
บ่งบอกให้รู้ถึงเสถียรภาพ
บ่งบอกให้รู้ถึงรัฐบาลประยุทธ์สองนะครับ
ซึ่งสอดคล้องกันกับสื่อระดับโลก
ที่ได้ใช้คำเรียก
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า

นั่นก็คือการบ่งบอกให้รู้ว่า
เขายังเรียกผู้นำของประเทศไทย
ว่าเป็นผู้นำรัฐบาลทหารครับ

ก็คือว่าการทำงานครับประการแรกก็คือเรื่อง
ปัญหาหมอกควันที่ยังคงเรื้อรังอยู่แล้วก็เป็นมานานนะครับ
ปัญหาที่สองก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่
เปิดให้บริษัทเอกชนเนี่ยเข้าไปทำเหมืองดีบุกนะครับ
ซึ่งอยู่ใกล้กับเขตต้นน้ำ
ซึ่งประชาชนใช้น้ำจากแหล่งนั้น
ในการอุปโภคบริโภคเป็นการปกติ
และยังใช้น้ำจากแหล่งนั้นที่เป็นต้นน้ำเนี่ย
ในการทำกิจกรรมทางการเกษตรด้วยนะครับ
เชื่อมโยงมาที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งนำทีมโดยอาจารย์ปิยบทแสงกนกกุล
นะครับ แล้วก็คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะ
ที่ลงพื้นที่ไป ไปตรวจสอบไปพูดคุย
รับฟังปัญหาภาพสะท้อนจากประชาชน
ในเรื่องที่ทางรัฐบาลเนี่ยให้สัมปทาน

นะครับในการทำเหมืองแร่ ถ่านหินนะครับ
ซึ่งที่อำเภออมก๋อยเนี่ย
มีปัญหาในเรื่องของป่าทับที่ที่ป่ามานานอยู่แล้ว
นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีประชาชน
ที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยอยู่จำนวนมากเลย แล้วก็มีปัญหามาตั้งแต่
ปี สองพันห้าร้อย กว่าๆที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้ออกกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากรและตีเขตพื้นที่ป่าขึ้นมา
ทำให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อมก๋อยเนี่ย
เป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตป่าสงวน
และอีกประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่า
พื้นที่ที่อยู่นอกเขตป่าจริงจริง

มีอยู่แค่ประมาณสัก ห้าพัน กว่าไร่เท่านั้นเอง
ซึ่งคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับ

ที่ใช้ทรัพยากรใช้พื้นที่เหล่านั้นเนี่ย

และไม่มีเอกสารรับรองสิทธิ์ต่างๆ
แปลงไร่สวนทำนาต่างๆเนี่ย

แต่รัฐกลับนำพื้นที่เดียวกันนี้
ไปให้สัมปทานกับบริษัทเอกชนนอกพื้นที่นะครับ
โดยให้เขามีสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย
ซ้ำร้ายนะครับเรายังเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า
พลังงานที่เกิดจากการใช้ พวกถ่านหินเหล่านี้เนี่ย

กลับกลายเป็นนำพื้นที่ป่าที่ประชาชนเอง
ที่อยู่มาดั้งเดิมตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อย เนี่ย
กลับไม่ได้สิทธิ์ไปให้กลุ่มของนายทุนเอกชนเนี่ยได้สิทธิ์

โดยที่ยังไม่ได้มีการยึดโยงกับประชาชน

ไม่ได้มีการพูดคุยกับผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่อย่างเพียงพอ
เพราะฉะนั้นพรรคอนาคตใหม่ก็ยังเดินหน้าในเรื่องนี้
เดินหน้าในเรื่องการเชื่อมโยงยึดโยงรับฟังปัญหากับประชาชนต่อไปนะครับ
แล้วก็จะนำมาเข้าสู่การทำงานในสภาต่อไป
ในประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือการเชื่อมโยงมาจากประเด็นที่แล้วนะครับ

การทำงานในพื้นที่ต่างๆ รับฟังปัญหาประชาชน และนำปัญหาเหล่านั้นนะครับ

มีประชาชนที่เข้าชื่อกันนะครับ
ลงลายมือชื่อกันเกินกว่า หนึ่งหมื่น รายชื่อแล้วนะครับ
ได้มายื่น ที่รัฐสภานะครับ
เพื่อให้มีการยกร่างพระราชบัญญัติ
ทบทวนแก้ไขยกเลิกประกาศและคำสั่งต่างๆของคสชนะครับ
ว่าเราจะขจัดจัดการมรดกต่างของคอสช.
โดยเฉพาะประกาศคำสั่งต่างๆที่ออกตามมาตรา
ซึ่งทั้งหมดตอนนี้เนี่ยมีปัญหาที่มีปัญหาอยู่ที่เป็นการริดรอนสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
ขัดต่อหลักการนิติรัฐ และขัดต่อระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ย

แต่บางส่วนเนี่ยก็ได้มีการยกเลิกไปแล้ว หรือมีการปรับเป็นพระราชบัญญัติไปแล้ว
ท้ายที่สุดตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสัก ยี่สิบสอง ฉบับนะครับ
ซึ่งจะเชื่อมโยงสู่ข้อที่สอง
ข้อที่สองคือว่าเราจะเสนอญัตติให้มีการตั้งคณะกรรมการวิสามัญ
เพื่อพิจารณาผลเสียผลกระทบนะครับต่างๆที่เกิดจากคำสั่งประกาศคำสั่งของคอสช.
ที่ออกตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบสี่ นี้นะครับ เพราะว่า
คำสั่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยออกมาและมีสถานะตามกฎหมาย
และได้รับการรับรองโดยมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ซึ่งไม่มีการประเมินไม่มีการรับฟังเสียงจากประชาชน
ไม่มีการ โดยปกติการออกกฎหมายเนี่ยครับ
แต่คำสั่งของคอสชเหล่านี้เนี่ยปรากฏว่าไม่มีการประเมิน
หรือการติดตามได้ถึงผลดีหรือผลเสียหรือผลกระทบจากประชาชนเลยนะครับ
ฉะนั้นเราต้องการที่จะทำให้เกิดคณะกรรมาธิการในจุดนี้นะครับ
และเรายังคิดเผื่อไว้ว่าเราจะสำรองที่นั่งในส่วนของคณะกรรมการนี้
ให้กับประชาชนภายนอกที่สามารถเข้ามาร่วมทำงานในคณะกรรมการวิสามัญนี้ได้ด้วยนะครับ
ประเด็นต่อไปก็คือประเด็นที่ว่า มาตรารัฐธรรมนูญที่จะต้องแก้ไข
เมื่อกี้ที่พูดไปนะครับก็คือมาตราหลักๆก็คือมาตรา สองเจ็ด
ว่าถูกต้องตลอดกาลนะครับ ตรงนี้ก็คือจะต้องแก้ไข
ลักดันต่อไปนะครับ ก็คือมาตรา สองร้อย
ที่ให้อำนาจกับสวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
สวที่มาจากการลากตั้ง
สวที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน
แต่มีสิทธิ์ที่จะสามารถเข้ามาเลือกนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งได้

นะครับ พรรคอนาคตใหม่ได้จัดให้มีคณะกรรมการ
จับตากลุ่มทุนผูกขาดนะครับ
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีประเด็นในเรื่องของกลุ่มทุนผูกขาดเนี่ยที่สำคัญอยู่ สอง ประเด็นนะครับ
แต่ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปิดเผยถึงเอกสารถึงเรื่องกระบวนการในการประมูลซึ่ง
ยังมีข้อที่น่ากังขาหรือข้อที่น่าสงสัยอยู่หลายประการ ซึ่งพรรคอนาคตใหม่จะผลักดันให้เกิดการถาม หรือผลักดันให้เกิดกระทู้ถามสดเหล่านี้ต่อไปในสภานะครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่อง การลอบทำร้ายนักกิจกรรมต่างๆนะครับ
การปรับปรุงฟื้นคืนผิวถนนที่ได้มาจากที่มันเสียหายจากกลุ่มที่ได้รับสัมปทานในการทำรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
ประเด็นเรื่องนมโรงเรียนที่ใช้งบประมาณในการพัฒนาครั้งนี้ไปถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องการส่งออกช้าง
แต่อย่างไรก็ตามนะครับพรรคอนาคตใหม่เนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปว่าเราจะพยายามจัดทำให้มีการแถลงประจำสัปดาห์แบบนี้นะครับ
เป็นกิจวัตรต่อไปถ้าสมมุติว่าเอื้ออำนวยนะครับ
เพื่อให้มีการพูดคุย เพื่อให้มีการสื่อสารจากพรรคการเมืองสู่ภาคประชาชนนะครับ
แล้วก็อัปเดตการทำงานอย่างนี้กันต่อไป
ถามเรื่องหมื่นรายชื่อค่ะที่ ประชาชนลงชื่อไอ้หมื่นรายชื่อตรงนี้เราจะนำไปยื่นยังไงแบบไหนวันไหนไหมคะ ครับจ
จริงหมื่นรายชื่อนี้ทางพรรคอนาคตใหม่ไม่ได้เป็นผู้เอ่อไม่ได้เป็นผู้ที่ไป ทำให้เกิดกระบวนการนี้ขึ้นมานะครับ
กลุ่มกระบวนการนี้เป็นที่เราคุยกันไว้ก่อน
แล้วเพื่อเพื่อที่จะจัดสรรให้ให้แต่ละส่วนแต่ละพรรคหรือแต่ละไม่ได้ยื่นในเรื่องของคณะกรรมการวิสามัญในการตรวจสอบข้อบังคับประกาศของคสช.ตอนนี้นะครับ
สัปดาห์นี้น่าจะยังแต่ว่าคงจะถัดไปนะครับ
มีใคร พี่น้องสื่อมวลชนท่านใดที่ยังมีคำถามอีกไหมครับ
ตรงนี้เนี่ยทางต้องบอกก่อนเลยว่าทางพรรคอนาคตใหม่เนี่ยไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้กับทางกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยโดยของเขานะครับ
แต่ว่าถามว่าทางพรรคอนาคตใหม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าวหรือเปล่าก็คงเห็นด้วย
เพราะว่ากับเองหรือสวเองเนี่ย
ซึ่งสวในครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาจากการแต่ง

ก็พรรคอนาคตใหม่ก็เห็นว่าการตรวจสอบทั้งสสและสวควรจะมีมา
เรามีข้อมูลที่พอจะยื่นเพิ่มเติมเพื่อทำให้ หลักฐานมันแน่นหนา
หุ้นในบริษัทใดๆเนี่ยเป็นที่เปิดเผยอยู่แล้ว
สามารถตรวจสอบได้ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์อยู่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นหลักฐานโดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อ ข้อสำคัญในหนังสือบริคณห์สนธิของการจดทะเบียนบริษัทเนี่ยมันเป็นที่เปิดเผยอยู่แล้วนะครับ
ล่าสุดก็คืออย่างที่สัปดาห์ที่แล้วที่ผม

ถ้าสมมุติว่าทางศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้มีท่าทีหรือมีคำสั่งใดๆออกมา
ซึ่งผู้ที่เป็นคนแถลงในประเด็นดังกล่าวคือ

จะได้แถลงไปคงจะต้องรอดูสักระยะเวลาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ว่าจะมีคำสั่งหรือมีการเปลี่ยนแปลงใดๆออกมาจากศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่
ตอนนี้พรรคพลังประชารัฐก็เหมือนจะเตรียมยื่นให้ตรวจสอบสสของเจ็ดพรรคฝ่ายค้านเช่นเดียวกัน ก็มีชื่อของคุณวา หนาวหนาว
โยด้วย ตรงนี้จะมีการชี้แจงยังไงคะกรณีถือหุ้นสื่อ ก็เอ่อ
อย่างถ้าเป็นของตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยผมค่อนข้างผมเป็นนักกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
ก็เคลียร์ในเรื่องของประเด็นนี้ค่อนข้างชัดก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ
แล้วก็ในส่วนของเอ่อท่านอื่นๆเองก็คิดว่าน่าจะเป็นในลักษณะเดียวกันเหมือนกัน
คงไม่ได้ไม่ได้กังวลประเด็นนี้เหมือนกันครับ

ถ้างั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากๆ